ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
จากคำทำนายทั่วทุกสารทิศมาเล่าสู่กันฟัง
วันนี้ขอบอกก่อนว่าถ้าหลีรวยหลีจะให้ชาวราศีเหล่านี้ยืมตังค์
เพราะนี่คือห้าราศีเสียทรัพย์ฉับพลันในเดือนสิงหาคมโท
ฟังแค่นี้น้ำตาก็ตกใน รีบเตรียมใจ แล้วรีบมาฟังกันให้ไวเสียดีกว่านะเจ้าคะ
อันดับห้าราศีธนูชาวราศีนี้เป่ารั่วแบบเบาๆเพราะชาวราศีนี้มีเกณฑ์ถูกยืมตังค์
คือจะมีคนมายืมตังค์กันแบบอีรุงตุ้งนังกันเลยทีเดียว
หลีขอแนะนำว่าควรให้ยืมแต่คนที่มีปัญญาใช้คืนเท่านั้นอย่างเช่นหลีเป็นต้น
ไหนๆก็พูดแล้ว หลีขอยืมตังสักแสนนึงดิ จะเอาไปเข้าคอร์สฟิตเนส ลดความอ้วนน่ะ
เอ๊ะ แต่เดี๋ยวเขาปิดกิจการหนีอีก ไม่เอาดีกว่า
อันดับสี่ราศีกุลสำหรับเรื่องงานชาวราศีนี้มีเรื่องให้หวาดเสียว
คือเสียว่าจะถูกย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่ต่ำลงมีเกณฑ์ว่าจะได้เงินน้อยลงอีก
โอ้พระเจ้าช่วยลูกช้างด้วย ซวยแบบสองตลบ แต่หลีมีวิธีแก้แบบมึนมึนงงงงให้ทำ
ความจริงคือจะมีปัญหาจากการที่เคยติดต่อขอความช่วยเหลือคนอื่นไว้
ทำให้เดือนนี้เขาจะกลับมาทวงเงินก็เป็นได้
จะว่าไปหลีก็ดูดวงมาให้ตั้งหลายตอน
เมื่อไหร่จะมีค่าขนมให้หลีบ้างละฮึ
นี่ไงโดนทวงบุญคุณไปหนึ่งดอก
ริกริอุอิจิกริจุบุอันดับหนึ่งราศีเมทุน
อะซีเรียสกันนิดนึงนะ
เพราะตามศัพท์เทคนิคแล้ว
ชาวราศีนี้จะถูกราหูคนทรัพย์
ทำให้หลังจากเดือนนี้จนถึงสิ้นปี
ชาวราศีเมทุนจะเป็นราศีที่เสียเงินเยอะที่สุด

บริจาคเงินเข้าไว้ก็จะทำให้ความแรงเรื่องเงินลดลงไปได้
ด้วยความปรารถนาดีจากหลีคนดีคนเดิม
สรุปกันอีกทีราศีไหนตังค์จะไหลรั่วออกจากกระเป๋า
ดูแล้วแชร์รัวแบบมั่วซั่วกันไปเลยนะวัยรุ่น
สำหรับวันนี้ทิ้งท้ายด้วย
คำคมสิริว่าเงินทองมันของนอกกาย
ถึงหายก็ยืมใหม่ได้เอ้ยไม่ตายก็หาใหม่ได้
ปิดท้ายคมคมแล้วหลีก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้